ถามเรื่องนี้ก่อนนะครับถามคุณผู้ชมถามดอมถามน้ำแข็ง
ถ้าสมมุติเป็นทุเรียน สมมุติเป็นทุเรียนเวลาที่น้องสองคนจะไปซื้อคุณผู้ชมจะไปซื้อหยิบทุเรียนมาลูกหนึ่ง ให้ อ่า
ให้พ่อค้าพ่อค้าก็วางปั๊บอ้าวคุณดอมห้าโลห้าโลโลละร้อยห้าสิบเป็นเงินเท่าไหร่วะ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบก็เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม ก็คูณไป เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ หรือว่าเขาชินกับการซื้อทุเรียนมาก่อน เออคือผล

ชนิดกัน วิธีการการซื้อ การขายมันก็ต่างกัน เออ อะไรนะ เออไม่เหมือน กัน อ่า อ่าพี่ซื้อลำไยเป็นลูกปะ ลำไยเออ

เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวได้ต่อยกันละ อย่างนี้ถ้าพี่เบิร์ตถ้าพี่เบิร์ตเป็นพ่อค้านะ เออ